วันนี้นะคะที่สารอาญาค่ะได้มีคำพิพากษานะคะ
ห้าสิบสาม นะคะซึ่งศาลอาญาได้พิพากษาจำคุกสิบปีค่ะ
นายปรีชาอยู่เย็น นายรณฤทธิ์สุริชา นายชำนาญภาคีฉาย และนางปุณิกาชูศรี
เป็นจำเลย หนึ่งถึงห้า นะคะกรณีร่วมกันพกอาวุธเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิด
ไปตามบริเวณแยกคอกวัวถนนตะนาวถนนประชาธิปไตยเขตพระนคร
ในระหว่างการชุมนุมและขอคืนพื้นที่ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายกิติศักดิ์จำเลยที่หนึ่งและนายปรีชาจำเลยที่สอง
ทำผิดตามฟ้องฐานร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะหรือชุมชน
และมีอาวุธเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียน
ไม่สามารถออกใบอนุญาตได้ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
พิพากษาจำคุกคนละสิบปีนะคะ
ส่วนนายรณฤทธิ์นายชำนาญและนางปุณิกา
แม้ว่าในชั้นสอบสวนจะให้การรับสารภาพ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่มีเพียงบันทึกคำซักถามและคำให้การของผู้ต้องหาเท่านั้น
เป็นเพียงพยานบอกเล่าและคำซัดทอด
แม้จะมีภาพถ่ายนำชี้ที่เกิดเหตุแต่ว่าไม่มีประจักษ์พยานเบิกความสนับสนุน
จึงมีเหตุให้สงสัยไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ
จึงยกประโยชน์ให้จำเลยพิพากษายกฟ้องนะคะแต่ว่าให้ขังไว้ระหว่างอุทธรณ์ค่ะ
ด้านนายวิญญติชาติมนตรีทนายความระบุว่า
เตรียมปรึกษาทีมทนายความนะคะเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดี
ในส่วนของจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง
และขอยื่นประกันตัวจำเลยทั้งสามคนที่ศาลยกฟ้องและให้ขังไว้ระหว่างอุทธรณ์ค่ะ